มีการนำระบบซอฟต์แวร์ที่ทำมาโดยเฉพาะในการประมูล
ครั้งที่ผ่านมาเป็นแบบเดิมเลยนะครับ

การประมูลครั้งนี้กำหนดราคาขั้นต่ำไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
และให้คอเพิ่มขึ้นรอบละ หกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท หรือร้อยละห้าของวงเงิน
พันแปดสิบ ล้านบาท หรือร้อยละร้อยของมูลค่าคลื่นตามที่ได้ศึกษา
การเคาะราคาในแต่ละรอบจะเพิ่มขึ้นครั้งละร้อยละ สองจุดห้า หรือ สามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
จนกว่าจะได้ผู้ชนะการประมูล
โดยผู้เข้าร่วมประมูลจะต้องเลือกคลื่นความถี่ที่จะประมูลหนึ่งชุด
หรือ หนึ่ง ใบอนุญาต จากที่มีทั้งหมด สอง ใบอนุญาต
ในรอบแรกผู้เข้าร่วมประมูลจะต้องเสนอราคา
ซึ่งตามเงื่อนไขราคาในรอบแรกจะขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปด ล้านบาท
ในกรณีเสนอราคามาเท่ากัน ระบบจะประมวลผลหาผู้ชนะชั่วคราว
ในแต่ละรอบจะให้เวลาเสนอราคา สิบห้า นาที
และจะใช้เวลาประมวลผลการประมูลอีก ห้า นาที
เท่ากับว่าในแต่ละรอบจะใช้เวลา ยี่สิบ นาที
หากผู้เข้าร่วมประมูลไม่เสนอราคาก็จะพ้นจากสถานะผู้เข้าร่วมประมูล

ประมวลผลการประมูลในแต่ละรอบเสร็จสิ้น
ระบบก็จะแสดงผลให้กับผู้เข้าร่วมประมูลได้รับทราบ
ว่าในแต่ละใบอนุญาตมีผู้เสนอราคากี่ราย
และราคาของผู้ชนะการประมูลชั่วคราวอยู่ที่เท่าไหร่
เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการประมูลในรอบต่อไป
ในรอบถัดไปหากเป็นผู้ชนะการประมูลชั่วคราว
ก็จะมีสิทธิ์ที่จะไม่เพิ่มราคาหรือเพิ่มราคา

สามารถเลือกที่จะเสนอราคาที่คลื่นความถี่ชุดเดิม

โดยใช้สิทธิ์เวฟเวอร์หรือไม่เสนอราคา
เพื่อคงสถานะผู้เข้าร่วมประมูล

มีสิทธิ์ waiver ได้ สาม ครั้งตลอดการประมูล

มีสิทธิ์ที่จะเลือกยอมแพ้ด้วยการเลือกออกจากการประมูลได้ การเคาะประมูลจะเป็นไปในลักษณะนี้จนกว่าผู้ชนะการประมูลชั่วคราวจะไม่เสนอราคา หรือผู้ประมูลรายอื่นไม่เสนอราคา ไม่เหลือสิทธิการใช้ waiver

ก็จะได้ผู้ชนะการประมูลสองราย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน